มาอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมเหตุการณ์ที่ครูทำโทษเด็กเกินกว่าเหตุ
หรือไม่เป็นเรื่องสะเทือนใจพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ
อายุหกขวบเท่านั้นแหละค่ะโดนครูตีด้วยไม้เป็นเนี่ย
เป็นริ้วเป็นริ้วแบบนี้ทีนี้แม่เอาภาพนี้มาโพสต์
พร้อมกับตั้งแคปชั่นแล้วก็ตั้งคำถามบอกว่า
คือเด็กหกขวบโดนไม้เรียวฟาดหลายทีนี่มันยุคไหนแล้ว
ตักเตือนก็มีมีหลายวิธีฝากผอ.พิจารณาด้วย
แม่บอกว่าเพราะไม่มีสีที่จะทำงานสั่งให้เสร็จ
แล้วเด็กเป็นคนที่ไม่กล้าบอกเหตุผลว่าทำไม
ถึงกับต้องฟาดขนาดนี้เลยหรือนะคะ
เอาล่ะหลังจากที่เกิดเหตุให้เราได้เห็นแบบนี้แล้ว
ทีมข่าวสอบถามไปที่คุณแม่น้ำหวานอายุสามสิบสามปี
เป็นแม่ของน้องโยชิแล้วก็เป็นคนที่เนี่ย
แม่ของน้องโยชิเล่าบอกว่าหลังจากลูกชายกลับมาจากโรงเรียน
คุณยายเนี่ยให้ถอดชุดนักเรียนออกแล้วเห็นมีรอยช้ำตามร่างกาย
หลายจุดก็เลยถามน้องโยชิน้องตอบว่าครูตี
ขณะที่ครูประจำชั้นค่ะได้ส่งคลิปตอนที่น้องโยชิอยู่ในห้องเรียน
แล้วก็ไม่ยอมทำงานที่ครูสั่งส่งมาให้ดู
แต่ตอนนั้นแม่บอกว่าก็ไม่ได้บอกนะว่าตีลูก
ซึ่งน้องโยชิเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะไม่ทำแต่เพราะไม่มีสีให้ระบาย
ครูก็ไม่ได้ถามถึงเหตุผลด้วยเมื่อวานนี้คุณแม่ก็ได้พา
ก็ไปพบกับผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
คุณครูประจำชั้นที่ตีลูกชายก็พบด้วยจากนั้นก็มีการพูดคุย
คุณครูประจำชั้นยอมรับผิดแล้วก็ขอโทษโดยครูที่ตีนักเรียนเป็นครูอัตราจ้าง
ที่มาสอนที่โรงเรียนนี้ได้ประมาณสองปีแล้วแล้วยอมรับว่าใช้ไม้ไผ่เนี่ย
ตีน้องไปสักประมาณห้าครั้งเบื้องต้นผู้อำนวยการโรงเรียนก็บอกว่า
เดี๋ยวจะมีการทำบันทึกข้อตกลงภาคทันคุณครูคนนี้ไม่ให้สอนนักเรียนชั้นป หนึ่ง
โดยให้ไปสอนชั้นอื่นแทนแล้วก็เดี๋ยวมีการนัดไปดูร่างข้อตกลงกันอีกครั้งในวันนี้นะคะ
สิ่งที่คุณแม่เป็นห่วงก็คือกลัวว่าหลังจากนี้
ครูแล้วก็โรงเรียนจะมีอคติกับลูกชายของเธอหรือไม่
เพราะต้องเรียนโรงเรียนนี้จนถึงปหกซึ่งตอนนี้ทางโรงเรียนบอกว่า
ให้ความสำคัญกับประเด็นนี้แล้วเธอก็บอกว่าอะตอนนี้เพราะฉะนั้น
ถ้าเกิดว่าเบื้องต้นได้รับการแก้ปัญหาจากผู้อำนวยการโรงเรียนแล้ว
ไม่ติดใจดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะส่วนน้องโยชิก็ยังไปโรงเรียนตามปกติ
ร่าเริงตามภาษาเด็กเหมือนเดิมนะคะยังมีการพูดเล่นกับคุณแม่แล้วก็กับคุณครู
บอกแม่ว่าครั้งนี้ครูตีแรงไปหน่อยนะคะส่วนผู้อำนวยการโรงเรียนชี้แจงว่า
จะย้ายครูคนดังกล่าวไปสอนชั้นอื่นแล้วก็จะมีผลตั้งแต่วันจันนี้
ให้ผู้ปกครองนำนักเรียนไปตรวจร่างกายรักษาที่โรงพยาบาล
ส่วนเรื่องของค่าใช้จ่ายโรงเรียนจะเป็นคนรับผิดชอบให้ค่ะ